ป้องค่ะล่าสุดทำเอาโซเชียลฮือฮากับบทบาท

ก่อนนะว่าน้องแก้วเขาเลิกกับแฟนเรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องงานนี้เฮียของดิฉัน

เราไปฟังจากปากคุณเฮียคุณทาดาเลยค่ะ
ว่าหมอเอกหมอเอกที่หมอที่เวลาเราไปไหว้พระอะไรอย่างนี้
จะได้ไหว้ถูกต้องตามอะไรนะหลักศาสตร์อะไรอย่างนี้
ก็มาเจอกันไหว้กันแล้วก็ชุดนางเล่นกล้องใช่ไหม
ก็เป็นการถ่ายรูปกล้องเลนไฮโซไฮซ้อมากอะไรอย่างนี้
เพราะเวลาอย่างใครดูไอจีแก้วจะสวยก็เลยบอก

ถ้ามีอะไรเนี่ยเราคงแอบคงซ่อนคงไม่กล้าลงไอจีหรอกถูก
แต่นี่มันไม่มีอะไรจริงก็เลยมันแบบ

แต่นี่ก็ไม่นัดกันเองแล้วก็คือไปไหว้พระก็
ปกติ เป็นจังหวะที่น้องโสดด้วย

เพราะว่าเราก็ไม่ได้เขาไม่ได้บอก
เราจะไปถามเขาทำไมว่าเจอหน้าโสดหรือเปล่าอย่างนี้เหรอ?

ตอนนั้นก็ดูน่ารักดีมั้งอะไรอย่างนี้ครับ

แล้วก็เขาคงมีเส้นทางของตัวเองใช่ไหม
ไม่ใช่ว่าจะต้อง return เลยหรือแบบอะไรอย่างนี้เป็นน้องเป็นเพื่อนอย่างนี้เลยครับ คือพี่ป้องตอบคำถามได้ดูน่ารักมากเลย ใช่นะคะเป็นธรรมชาติด้วยก็รอลุ้นกันต่อไปค่ะแต่พรุ่งนี้นะ
ค่ะวันเกิดพี่หมอเอกพี่หมอดูที่พาไปไหว้พระเขาก็จะมาเจอกันอีกนะ ค่ะหมายถึงว่าน้องแก้วกับพี่ป้องจะมาเจอกันอีก เดี๋ยวดิฉันก็ต้องไปนะคะแต่เช้าเลยคุณผู้ชมค่ะ รอลุ้นดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาถาม